โอ้โหจับได้ทั้งหมดนะฮะสำหรับนักพนัน
แต่กว่าจะจับได้ก็ชุลมุนวุ่นวายเหมือนกัน
คุณผู้ชมไปดูภาพที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจับนักพนันกันหน่อยนะฮะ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

ใช้เวลาอยู่พักใหญ่กว่าจะไล่ต้อนนักพนันทั้งชายหญิงมารวมตัวกันได้
นับจำนวนทั้งหมดยี่สิบเก้าคนนะครับ
ส่วนของกลางก็ตรวจยึดได้หลายรายการทั้งเงินสดกว่า สี่พัน บาท
อุปกรณ์ทั้งเล่นไพ่แล้วก็ไฮโลนะครับ
เจ้าหน้าที่นำตัวนักพนันทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีข้อหาร่วมกันลักลอบเล่นการพนัน
พนันเอาทรัพย์สินกันโดยผิดกฎหมายแล้วก็ฝ่าฝืน

การทำกิจกรรมแล้วก็การมั่วสุมนะฮะ
ก็นี่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ